คุณผู้ชมฮะคดีอลละเวงที่เราต้องตามต่อ
น้องต่อหายตัวไปสิบสี่วันแล้วนะมาถึงวันนี้
เราก็เป็นห่วงเด็กเหมือนกันเด็กแค่แปดเดือนเอง
แต่ทีนี้ตำรวจก็ทำทุกวิถีทางในการที่จะตรวจสอบนะฮะ

ลุงแจ้เป็นใครคุณเพื่อนของตาของน้องต่อ
นี่จะบอกเลยนะว่าเจอแบบนี้ชาวเน็ต
ฉันว่าแล้ว ฉันว่าแล้วลุงแจ้เนี่ยอยู่ข้างบ้าน
ปรากฏอยู่จะมาเป็นพ่อน้องต่อได้ไง

เป็นเรื่องราวโอละวนโอละเวงนะฮะ

ตรงกับลุงแจ้เพื่อนสนิทตาของน้องต่อ
ซึ่งตาน้องต่อเป็นใครก็เป็นพ่อของนางสาวนิ่ม
ก็ปรากฏว่าคุณถ้าเพื่อนของพ่อนางสาวนิ่ม
มามีอะไรกับนางสาวนิ่มกลายเป็นมีลูกด้วยกัน
ก็คือน้องต่ออย่างนั้นหรือ
สรุปแล้วไม่ใช่ลูกแท้ของนายพุทธสามีของนางสาวนิ่ม
โอ้โหนี่พีคนะ เป็นเรื่องพีคในพีคของเมื่อวานนี้ พีคในพีคค่ะ
ตามหาลูกดันเจอพ่อที่แท้จริง
กลับไปเมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์กันหน่อย
แจ้เขายอมรับกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
บอกว่าเคยมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับนางสาวนิ่ม
ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งเมื่อหนึ่งปีที่แล้วนะครับ
แต่ไม่ได้มีการป้องกันนะฮะ
มั่นใจว่าน้องต่อไม่ใช่ลูกของเขาอย่างแน่นอน
ขออภัยไม่ได้มีการป้องกันเขาบอกว่ามีการป้องกัน

มีอะไรกันแล้วก็ป้องกันสวมถุงสวมอะไรก็ว่ากันไป
มั่นใจครับน้องต่อไม่ใช่ลูกของผมแน่นอน
คุณผู้ชมลองย้อนฟังเสียงของลุงแจ้
ในการให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์กันหน่อย
ที่ยืนยันว่าน้องต่อไม่ใช่ลูกเขานะฮะ
มันพูดยากอะ

ก็ไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านั้น
ก็ครั้งเดียวสองครั้งประมาณนี้
บอกว่าเอาไหมเอาไหมอะไรพวกนี้ประมาณนี้
เขาก็เขาไม่ได้ไม่ได้นั่นอะไรมากเขาไม่ได้เอกใจก็คือว่าเขาก็นั่น
ก็พอดีแฟนเขาก็รู้เขาก็ผมก็เลยไม่เอาแล้วไม่ยุ่ง

แต่ป้องกันไว้ถามว่าพุทธรู้ไหมก็รู้นะคุณผู้ชมฮะ
ตอนนั้นนะเขาบอกว่าไม่ใช่หรอก

ทีมข่าวของเราพยายามที่จะพูดคุยกับลุงแจ้อีกครั้งหนึ่ง
โทรไปสอบถามลุงแจ้รับสายแล้วก็บอกสั้น
ไม่รู้ไม่รู้แค่นั้นนะฮะ
คุณผู้ชมฮะด้านของพ่อของนางสาวนิ่มนะฮะ

เพราะก่อนหน้านี้ในช่วงเช้าลุงแจ้ก็มาหา
แล้วบอกว่าเคยมีสัมพันธ์กับลูกสาวของเขาจริง

เป็นเพื่อนกับกูมึงมีอะไรกับลูกสาวกูอย่างนี้นะฮะ
แต่ลุงแจ้บอกไม่อยากให้ไปแจ้งความดำเนินคดี
ซึ่งตอนนั้นก็ตอบลุงแจ้ไปว่าเป็นเพื่อนรักกันมาสิบปี
ไว้ใจมาตลอดนะไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้

ตอนนี้ขอยืนยันว่าจะตัดเพื่อนกับลุงแจ้เลย
ไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับเพื่อนคนนี้อีกเลยนะ
คือตอนนี้คุณพ่อยังยังโกรธลุงแจ้อยู่ไหมครับ
หรือว่าเราให้อภัยหลังจากที่มีการได้พูดคุยกัน

แต่ถ้าเมียไม่ติดเตียงทำงานได้เหมือนเดิม
ผมยอมรับผมแต่ป่านนี้ผมติดคุกแล้ว

ผมนะ ผมไม่ยอม
โอ้โหเนี่ยเจ็บใจนะ
เป็นทั้งเพื่อนแล้วก็อุตส่าห์ไว้ใจกันมานาน
ดันมามีอะไรกับลูกสาวนะฮะ
ด้านของนางจำเนียนทองทรัพย์ใหญ่อายุห้าสิบสามปีแม่ของใคร
แม่ของนายพุทธบอกว่าตกใจเหมือนกันพอรู้ดีเอนเอนะฮะ
ว่าน้องต่อเนี่ยไม่ใช่หลานแท้ ดันเป็นลูกของนายแจ้ซะงั้น อืมค่ะ

แต่ที่แม่ห่วงที่สุดคือความรู้สึกทางใจของลูกชายหรือว่านายพุทธเนี่ย ค่ะ
ตัวแม่เองไม่สนใจว่านิ่มจะรู้สึกยังไง

รู้พฤติกรรมรู้ไส้รู้พุงของลูกสะพ้ายคนนี้มาตั้งแต่แรกนะครับ
คุณผู้ชมฮะขณะที่คนที่เกี่ยวข้องอีกคน
ลูกชายของลุงแจ้ที่กำลังจะบวชเป็นพระอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในนครปฐม
บอกว่าตอนนี้ผมมึนตึ๊บไปหมดแล้ว

ตอนนี้ผมอัตมามึนตึ๊บไปหมดแล้ว

มันหนักหน่วงที่สุดในชีวิตแล้วเรื่องนี้
พอรู้นะว่าพ่อไปมีอะไรกับนางสาวนิ่มเนี่ยนะฮะ

แต่พยายามทำความเข้าใจอยู่
กังวลเหมือนกันว่าพ่ออาจจะถูกดำเนินคดีพรากผู้เยาว์
เพราะว่าพ่อเป็นเสาหลักดูแลครอบครัว
คุณผู้ชมดูไทม์ไลน์กันหน่อย ความสัมพันธ์ของนิ่มนะฮะกับแจ้เนี่ยนะฮะพบว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะฮะ ค่ะ อยากรู้เหมือนกันค่ะ
นิ่มเองเคยคบหากับนายกล้าได้ประมาณ สองสาม เดือน
เอ๊ะเป็นคนที่พาน้องต่อไปหรือเปล่า

เนี่ยผมคบกับนิ่มอยู่แค่สองสามเดือนเองแล้วผมไม่ใช่พ่อของเด็กแน่
ตอนแรกคนไปพุ่งเป้านะที่ผัวเก่าคนนี้นะครับ
จากนั้นนะฮะนางสาวนิ่มก็พบกับนายพุทธ

คิดว่าเป็นพ่อของน้องต่อนะฮะ
กันตั้งแต่ปีหกสามจนถึงปัจจุบันนะครับ
ช่วงปีหกสี่นิ่มไปแอบคบกับลุงแจ้เพื่อนสนิทของพ่อไปด้วย

ทางบ้านทางอะไรเองก็สงสัยเหมือนกัน
ว่าทำไมกลางวันนิ่มหายไปไหน
เดี๋ยวก่อนสิตอนที่ไปคบมีสัมพันธ์กับลุงแจ้
มันก็จะอยู่ในช่วงเวลาเดียวกับที่มีสามีเป็นพุทธนะ
ใช่ไงถึงได้บอกว่ากลางวันหายตัวไปนะ

สิบเจ็ดปี ใช่ สิบเจ็ดปี เออยังอายุน้อยอยู่เลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
คุณผู้ชมฮะนี่เรื่องพีคเรื่องหนึ่งแล้ว
พีคที่สองผลยังไม่ออกมา
เพราะเมื่อวานนำทั้งนางสาวนิ่มและนายพุทธ
เข้าเครื่องจับเท็จที่ ศูนย์พิสูจน์หลัก้ ฐานหนึ่ง โอ ย
ที่จังหวัดปฐุมธานีคุณผู้ชมฮะคือ
ตั้งแต่เช้ายันบ่าย
อันนี้ต้องเตรียมใจให้ทั้งคู่เข้าเครื่องจับเท็จ

พอบ่ายโมงตรงปุ๊บเริ่มเข้าเครื่องจับเท็จแล้ว

คือต้องเตรียมใจของทั้งสองคนนะฮะ
ไม่ให้ตื่นตระหนกตกใจเดี๋ยวเครื่องจับเท็จ
มันจะจับไม่ได้หรือมันอะไรก็ว่ากันไปนะ
ของนิ่มเองก็ต้องมีสหวิชาชีพเข้าร่วมด้วยนะคะ
เพราะว่านิ่มก็ยังถือว่าเป็นเยาวชนอยู่สิบเจ็ดปี
บ่ายโมงพุธเข้าก่อนหลังจากนั้นก็จะเป็นนิ่ม
เจ้าหน้าที่ไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปข้างบน
สุดท้ายตอนสองทุ่มครึ่งนะฮะ

ตำรวจนำตัวพุทธและนางสาวนิ่มขึ้นรถตู้กลับนครปฐม

เดินตรงแด่วเข้าไปที่รถตู้เลย
หลังจากนั้นนะฮะก็กลับนครปฐม
สังเกตสีหน้าเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัดทั้งสองคนนะ
ซึ่งการสอบสวนเมื่อวานนี้มีเพียงนายพุทธเข้าเครื่องจับเท็จเพียงคนเดียวนะฮะ
ก็ไม่ยืนยันว่านางสาวนิ่มได้เข้าเครื่องจับเท็จต่อด้วยหรือไม่
คุณผู้ชมตำรวจต้องคือยังไม่เปิดเผย
ผลจากเครื่องจับเท็จมันต้องมีการอะไรก่อนนะ
ประมวล ประมวลออกมาก่อนว่ายังไงนะฮะ ถูกต้อง ใช่คือเครื่องจับเท็จเนี่ย
พอเวลาที่เขาเริ่มสงสัยในตัวของใครก็ตาม

พอยิงคำถามไปเสร็จปฏิกิริยาทุกอย่างมันจะออกมาเป็นกราฟ
แล้วใช่เขาก็จะมีผู้เชี่ยวชาญด้านนี้
โดยเฉพาะอ่านค่าอ่านผลตรงนี้ออกมา
ก็เลยต้องรอเวลาในการวิเคราะห์และประมวลกันสักหน่อยนะฮะ
รอจุดพีคเรื่องของเครื่องจับเท็จนี่แหละ
เพราะบิ๊กโจ๊กบอกว่าจริงคดีนี้ไม่ได้ยาก

และมีคนไม่ได้พูดความจริง
ประโยคนี้แล้วเหมือนคล้ายคดีของน้องชมพู่